ทีนี้มาพูดถึงเรื่องใกล้ตัวของเราดีกว่าคุณผู้ชม
จำเรื่องของ สามสิบ บาทรักษาทุกโรคได้ไหมคะ

เริ่มแบบเป็นจริงเป็นจังเป็นรูปธรรมก็คือ
รัฐบาลของคุณทักษิณชินวัฒน์ใช่ไหมคะ
เปลี่ยนชื่อมาหลายยุคเหลือเกิน
สามสิบบาทรักษาทุกโรคหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าบัตรทอง
แล้วสิทธิต่างก็เปลี่ยนไปเหมือนกันนะ
ใช่ครับมีการปรับเปลี่ยนมีการย้ายสิทธิ์อะไรต่าง
จากการที่พบเจอปัญหาอะไรเนี่ยนะ
เมื่อก่อนเนี่ยจ่ายสามสิบบาทก็รักษาได้ทุกโรคนะคะ
ยุคก็บอกว่าเป็นร่วมจ่ายมันเปลี่ยนไปเยอะมาก
เอาล่ะคุณผู้ชมวันนี้คุณสุภาพคลี่ขจายนะคะ
มาพูดถึงเรื่องของสิทธิบัตรทองที่หลายคนเนี่ย
สับสนแล้วก็สงสัยว่าตอนนี้มันคืออะไรมีอะไรบ้างนะคะ
แล้วให้บริการเป็นอย่างไรพัฒนาไปถึงไหนแล้ว
ติดตามเพิ่มเติมจากคุณสุภาพค่ะ เชิญครับอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณครับคุณปุ้ยครับคุณบุ๊คครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับหยิบเรื่องนี้มาพูดในช่วงเวลานี้
เพราะว่าผลพวงจากโควิด เศรษฐกิจของคนชั้นกลาง
ที่เคยพึ่งพารักษาโรงพยาบาลเอกชน เพราะสะดวกสบาย
คนที่เคยซื้อประกันสุขภาพ เพราะว่า เวลาเข้าโรงพยาบาล
บริษัทประกันก็ดูให้ คนเหล่านี้เมื่อได้รับความเดือดร้อน
จากเศรษฐกิจ ที่เกิดโควิดช่วงเกือบหนึ่งปีที่ผ่านมา
ก็ปรากฏว่า เงินทองก็ล่อยหลอเศรษฐกิจก็แย่
ก็มีคน ถามว่า ถ้าเราจะเริ่มต้นเข้าไปใช้สิทธิ์บัตรทอง
เราควรจะเริ่มต้นยังไง เราควรจะไปลงทะเบียนแบบไหนยังไง
ถึงจะมีสิทธิ์ใช้บัตรทอง ใครบ้างที่จะเข้าข่ายใช้สิทธิ์บัตรทอง
ผมพยายามหาคำตอบมาเพื่อเพื่อมาแจ้งกับทุกเรื่องที่สงสัยเกี่ยวกับบัตรทอง
ผมได้ไปคุยกับคุณหมอศักดิ์ชัย

ท่านเป็นเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพ
ก็ลองประมวลคำถามคำตอบว่า
สิ่งที่คนสงสัยอยากรู้ สงสัยว่าใครบ้าง ที่จะมีสิทธิ์ใช้บัตรทอง
เอาอย่างนี้ครับคนไทยเนี่ยมีอยู่หกสิบเจ็ดล้านคน
หากคนที่เป็นข้าราชการข้าราชการบำนาญออกไป

ใช้สิทธิ์ความเป็นข้าราชการอยู่แล้ว
หากคนที่เป็นพนักงานลูกจ้างรัฐวิสาหกิจ
หักออกไปเพราะเขาใช้สิทธิ์ในฐานะเป็นรัฐวิสาหกิจอยู่แล้ว
หากคนที่ เป็นลูกจ้างแล้วทำประกันสังคม
ก็ไปใช้สิทธิ์ของสำนักงานหลักประกันสังคม
หักคนเหล่านี้ออกไปแล้วเนี่ย
จะเหลือคนอยู่สี่สิบแปดล้านคน
ที่ไม่ได้เป็นข้าราชการไม่ได้เป็นรัฐวิสาหกิจ
ไม่ได้ใช้หลักประกัน สำนักงานหลักประกันสังคม
ทั้งหมดเนี่ยคนเหล่านี้ คือคนที่มีสิทธิ์จะใช้บัตรทอง
มีอยู่ประมาณสี่สิบแปดล้านคน
คนเราจะเริ่มมีสิทธิ์บัตรทองตั้งแต่เมื่อไหร่
ตอบว่ามีสิทธิ์ตั้งแต่แรกเกิด
คุณเกิดมาเนี่ยเขาจะให้บัตรประจำเขา

สำนักงานหลักประกันสุขภาพเนี่ย
ก็เอาเลขสิบสามหลัก

แปลว่าเมื่อคุณเกิดมา

อันนี้อันนี้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ

ถึงเมื่อไหร่ตั้งแต่เกิดจนตาย

ถ้าเราจะไปเริ่มต้น

ควรจะไปลงทะเบียนที่ไหน

เอาโทรศัพท์มือถือเนี่ย

เนี่ยเป็นเว็บของสำนักงานหลักประกันสุขภาพ

กดเข้าไปแล้วเขาจะมี

อะไรต่ออะไรเนี่ยเป็นไปตามขั้นตอน

ประชาชนสิบสามหลักเข้าไป

จะไปใช้โรงพยาบาล อะไรได้บ้างที่อยู่ใกล้บ้าน

ไข้ไม่สบายเมื่อไหร่ก็ถือบัตรประจำตัวประชาชน
ไปหาโรงพยาบาลนั้นก็จะได้ใช้สิทธิ์
รักษา บัตรทองหรือสามสิบบาทเดิมอย่างที่ว่า
อันนี้ก็คือ แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าสอบถามที่ไหน
อันนี้ก็อย่างที่บอกแล้วทีนี้ถามเพิ่มเติมต่อว่า
ในจำนวนคนสี่สิบแปดล้านคนเนี่ย ตอนนี้
คนที่ไปใช้บัตรทองมีอยู่ประมาณเท่าไหร่
ตอบว่ามีอยู่ประมาณยี่สิบล้านคน
คนที่ป่วยหมุนเวียนไปใช้บัตรทองอยู่ยี่สิบล้านคน
ที่เหลือจากนั้น ยังไม่ได้ไปใช้สิทธิ์ บัตรทอง
ก็เพราะว่าเขามีสถานะ
ที่จะไปจ่ายเงินโรงพยาบาลเอกชนได้
เพราะว่าเขาซื้อประกันสุขภาพ
ให้บริษัทประกันจ่ายให้
ฉะนั้นคนยี่สิบล้านคนเท่านั้นตอนนี้
ที่อยู่ในแวดวงที่ไป ไปรักษาโดย โดยใช้บัตรทอง
ที่เหลือยี่สิบกว่าล้าน ยังไม่อยู่ในระบบ
ไม่ใช่ไม่อยู่ในระบบนี้ยังไม่เคยไปใช้
โครงการบัตรทองหรือสามสิบบาทรักษาทุกโรค

ฉะนั้น คนที่เข้าเข้าออกออก โรงพยาบาลเอกชน
แล้ววันนี้มีความรู้สึกว่าอยากจะใช้สิทธิ์บัตรทอง

สำหรับคนที่มีรายได้น้อยและคนจน
แล้วเป็นโรคที่จะต้องรักษาเป็นล้านนะครับ
ท่านเลขาสปสชบอกว่า

ค่ารักษาที่แพงที่สุดสองล้านกว่าครับ

ต้องเปลี่ยนอวัยวะภายในต้องผ่าตัด
ถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชนเนี่ย
ล้านกว่าหรือเกือบสองล้าน
แต่ไปใช้สิทธิ์บัตรทองไม่ต้องจ่ายตังค์เลย

ผมถามว่าต้องจ่ายพิเศษอะไรเพิ่มเติมบอกตามกฎหมาย
จ่ายไม่ได้ไม่ต้องจ่ายไม่ต้องจ่ายเงินเลย
แต่ประเด็นของคนที่ ใช้บัตรทองก็มีอยู่อย่างที่ว่า
โรงพยาบาลเราเนี่ยยังมีไม่เพียงพอ
ยังแออัดอยู่ โดยเฉพาะเคสหนัก
เช่นต้องผ่าตัดหัวใจต้องผ่าหัวใจ
ต้องผ่าอะไรเกี่ยวกับหัวใจ ข้างในเนี่ย
ซึ่งต้องอาศัยห้องให้ห้องว่าง

ตรงนี้แหละครับที่จะต้องมีคิว

ระบบสาธารณสุขเราเขาก็มีการแพทย์ฉุกเฉิน
ถ้าคุณอยู่ในภาวะวิกฤต
เป็นไปตามที่เขาวินิจฉัยว่าวิกฤต สี่ห้า เรื่อง
คุณไปใช้สิทธิ์บัตรทองโรงพยาบาลที่ไหนก็ไม่มีเตียง

คุณไปโรงพยาบาลเอกชนที่ใกล้ที่สุด
ให้เขาช่วยชีวิตไว้ก่อน
ภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมง คุณไม่ต้องจ่ายตังค์
สปสชจะเอาเงินตามไปจ่ายให้ทีหลัง
ผ่านไปแล้วเจ็ดสิบสองชั่วโมง คุณจะไปใช้สิทธิ์บัตรทองที่โน่นที่นี่
ก็หาเตียงกันหาโรงพยาบาลที่เตียงว่างห้องว่าง
ตรงนี้ซึ่งคุณหมอศักดิ์ชัยต้องยอมรับว่า
สภาพความแออัดมันมีอยู่
แต่เดี๋ยวนี้เขาก็ดีขึ้นเยอะแล้วนะครับ

เคสที่ต้องไปโรงพยาบาลแล้วก็กลับบ้านได้เลยเนี่ย
เรียกว่าคนไข้นอกเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาพยายามจัดคิวให้
คนที่ไปตั้งแต่เช้าตั้งแต่แปดโมงถึงเก้าโมง
มีใครบ้างที่อยู่ในคิวนี้ ตั้งแต่เก้าโมงถึงสิบโมง
มีกี่คนที่อยู่ในคิวนี้เราก็ไปตามคิวนั้น
ไม่ต้องตื่นแต่ตีสี่ตีห้าแล้วเอารองเท้าแตะไปวางเรียงเรียงกันเนี่ย
ไม่จำเป็นแต่อย่างว่าคนเขาอยากไปแต่เช้า
ก็ไปแออัดแล้วก็รอหน่อย เดี๋ยวนี้โรคบางโรคเนี่ย
เจอหมอแล้วไม่ต้องไปรอ
ห้องจ่ายยาเป็นชั่วโมงชั่วโมง ไม่ต้องเลยไปที่คลินิก
โรงพยาบาลไปที่คลินิกร้านขายยาแจ้งยื่น
จะขอซื้อยาให้เขา แล้วก็บอก
ใช้สิทธิ์บัตรทอง เอายามาได้เลยไม่ต้องจ่ายเงิน
สปสชตามเอาเงินไปเคลียร์ให้กับ
คลินิกและร้านขายยาเหล่านั้นอันนี้เฉพาะยาที่
เป็นโรคที่เรียกว่าโรคเรื้อรังอยู่ สี่ห้า โรคที่เขาประกาศ
ทั้งหมดเนี่ยครับเล่าให้ฟังว่าเป็นความสะดวกสบาย
ที่เพิ่มมากขึ้น สำนักงานหลักประกันสุขภาพ
กระทรวงสาธารณสุขพยายามจะดำเนินการต่อไปก็คือว่า
โรคที่แต่ก่อนเนี่ย
บัตรทองไม่รับตอนนี้ก็จะรับมากขึ้น
การใช้สิทธิ์โรงพยาบาลแต่ก่อนนี้อยู่ที่ไหนต้องไปที่นั่น
เดี๋ยวนี้ก็พยายามจะบอกว่าอยู่ที่ไหน
ก็ไปที่ใกล้ที่สุดได้ อันนี้ก็เป็นความพยายามกันอยู่
ทั้งหมดนี้เอามาเล่าให้ฟังว่านี่คือเรื่องราวของของ
บัตรทองใครคิดจะใช้บัตรทอง
ย้ำอีกทีนึงเอาบัตรประจำตัวขึ้นมา
เอาเลขสิบสามหลักแล้วใส่เข้าไป ในเว็บ
บ่ายโมงครึ่ง สิบสามจุดสามศูนย์ น.แล้วเขาจะแจ้งทั้งหมดรายละเอียดอยู่ในนั้น
วันนี้ก็เอาเรื่องเอาเรื่องที่ใกล้ตัวมาเล่าสู่กันฟังในขีดเส้นใต้วันนี้ครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ